เราคว้าที่สามในการเป็นเจ้าภาพแล้วก็ได้สิทธิ์ไปเล่นวอเล็กบอลยุวชนชิงแชมป์โลกนะครับ
ที่เม็กซิโกในปีหน้าซึ่งล่าสุดเลยนะครับน้องๆถือว่าประสบความสำเร็จกับเป้าหมายที่วางเอาไว้คือการเข้ารอบรองชนะเลิศ
แต่ว่าได้ที่๓ถือว่าทำได้ตามเป้าและเกินเป้าด้วยซ้ำไป
ไปติดตามรายงานจากคุณธนรัฐเฟื่องไทยกุลนะครับ
ถึงแรงบันดาลใจของน้องที่มีไอดอลเป็นนักกีฬารุ่นพี่ครับ
คว้าตั๋วไปแข่งขันวอเล็กบอลรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปี
ชิงแชมป์โลกในปี สองพันสิบเก้า ได้สำเร็จครับ
สำหรับยุวชนหญิงทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปี
นอกจากความมุ่งมั่นตั้งใจฝึกซ้อม
ที่มีส่วนช่วยให้ประสบความสำเร็จแล้ว
การมีนักกีฬารุ่นพี่ที่เป็นแรงบันดาลใจ

วันนี้ผมจะพาไปดูว่าน้องๆแต่ละคนนั้นมีใครเป็นไอดอลบ้าง
เริ่มที่น้องนกวิรายุพาอินจันทร์หัวเสาวัย สิบหก ปี
เจ้าของความสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เซนติเมตร

ไอดอลจะเป็นใครไปฟังครับ
ค่ะไอดอลของหนูคือพี่ปูมาริกาค่ะ
หนูชอบพี่เขาเพราะพี่เขาตีดีค่ะพี่เขาตีฉลาด
เขาสูงไม่มากแต่ในการตีของเขาตีแม่นค่ะ
มาดูที่ผู้เล่นเกมลุกกันบ้าง
พิมตะวันทองยศหรือน้องติ๊งมอง
นักกีฬารุ่นพี่ที่ชื่นชอบจะเป็นใคร

ก็ไอดอลนะคะก็คือพี่บะหมี่ถาววัยพันธ์ค่ะ
ก็ที่เป็นไอดอลก็เพราะว่าเขาเป็นคนตัวเล็กและเขาโดดสูง
เป็นคนที่ตีบอลฉลาดแล้วก็รับบอลดี
ส่วนกัปตันทีมอย่างน้องตองสุพัชชาคำตระรักษา

หลายคนต้องคิดว่าไอดอลของเธอนั้น
ต้องเป็นตัวแม่อย่างนุษราต้อมคำ

ค่ะไอดอลของหนูก็พี่วุ้นทิชายาค่ะ
เพราะเขาเป็นผู้เล่นค่อนข้างสูง
เคลื่อนที่เขาก็เร็วค่ะแล้วก็ออกมือสวยค่ะ

ทำคะแนนมากมายให้กับทีมชุดนี้

ไอดอลจะเป็นใครฟังจากปากครับ
ค่ะ ก็หนูชอบพี่เขา

ค่ะ แล้วก็มีอีกคนนึงมีพี่กิฟต์วิลาวันค่ะ
พี่เขาตีฉลาดค่ะแล้วก็ รับบอลดี
ท้ายในตำแหน่งที่ปิดทองหลังพระให้กับทีม ลิโบโล น้องแบมแบมจิดาพานนาหัวหนอง
ไอดอลของเธอนั้นกลับไม่ใช่ในตำแหน่งที่เธอเล่น อยากรู้ไปฟังจากปากน้องแบมแบมครับ
ไอดอลของหนูก็คือพี่หน่องค่ะเพราะว่าเวลาเล่นพี่เขามีเสน่ห์ค่ะ
มีเสน่ห์ตรงที่เวลาเล่นเขาแบบร่าเริงไม่เครียดในการเล่นล่ะค่ะแล้วก็มีความเป็นผู้นำสูงค่ะ
แล้วก็เล่นดีนะคะก็เพราะตรงที่พี่เขามีความเป็นผู้นำค่ะ
ก็เคยคิดค่ะแต่ตอนนี้ก็ไม่ได้แล้วค่ะ จตุรวิทย์ ส่วนเรื่องถ่ายภาพ ธนรัตน์ เฟื่องฤทัยกุลข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ